ไปดูเหตุการณ์นี้เหมือนกันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
เกิดอะไรขึ้นกับรถกระบะคันนี้มายังไง
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเลยมีคนนั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหิน

โอ้โหคุณผู้ชมคุณคิงกับขวัญเนี่ยตกใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าดูรถนะคุณคิงดูผู้ชายคนนั้นเห็นไหม
คือเห็นแล้วพอจะหลบแต่หลบไม่ทันนะ
แต่บางคนคือแทบไม่เห็นเลยเพราะนั่งกดโทรศัพท์อยู่ไง

ใช่ค่ะพุ่งเข้ามาแบบนี้เลยนะคะหน้าร้านขายของหน้าหอพักแห่งหนึ่ง
แล้วมีคนคนนึงซึ่งเป็นพี่ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยนั่งกดมือถืออยู่
ส่วนคนที่อยู่ตรงนั้นใส่หมวกกันน็อกแล้วอยู่ในถนนคุณผู้ชมเห็นไหม
เขารอดแบบบุดหวิดแต่คนที่นั่งอยู่ที่ตรงม้าหิน
จังหวะลักษณะเหมือนถูกกระแทกอะค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากนะคะ
เนี่ยค่ะอุ้ยเนี่ยมีคนเจ็บนอนอยู่อย่างนั้นนะคะ

มันเป็นตรงบริเวณปากซอยเข้าหอพักแห่งหนึ่ง

ตำบลบางวัวค่ะอำเภอบางประกงฉะเชิงเศร้า
งานนี้เจ็บสี่เลยนะคะนอกเหนือจากในกล้องวงจรปิดเนี่ย
วินจักรยานยนต์รับจ้างนั่งอยู่บนมานั่ง
ตรงนั้นเนี่ยจริงๆเขาก็นั่งกันอยู่หลายคนรถกระบะมายังไงคันกระบะสีขาวเนี่ยมาด้วยความเร็วเขาบอกว่าลักษณะเหมือนพยายามจะเลี้ยวเข้าซอยแต่การจะเลี้ยวเข้าซอยเราต้องชะลอความ
ไม่ได้ชะลอความเร็วสุดท้ายมันเสียหลักหลุดโค้ง
แล้วพุ่งเข้ามาชนเลยค่ะแบบเต็ม
อย่างที่บอกมีคนเจ็บสี่นะคะ

คนขับคือใครนายศักดิ์ชัยลาบสารอายุสามสิบเอ็ดปี
ก็นี่แหละค่ะเป็นคนขับเขาก็ต้องถูกนำตัวไปนะคะ
ดำเนินคดีแน่นอนหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรา
กู้ชีพโรงพยาบาลบางประกงช่วยเหลือคนเจ็บนำตัว
ส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดแล้วก็โรงพยาบาลบางปะกงด้วย

กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยแต่มีรถกระบะขับปาดหน้า
รถเลยเสียหลักมาตำรวจนำตัวไปตรวจเลือด

ดำเนินคดีต่อไปอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาให้การ
ว่ามีรถขับปาดหน้าเชื่อว่าตรงบริเวณนั้น

ว่าตกลงมีรถปาดหน้าจริงหรือไม่นะคะ